ในช่วงสองวันสุดท้ายของการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
ไทยรัฐทีวีเองก็มีส่งผู้สื่อข่าวไปก่อติดบรรยากาศตลอดทั้งสองวัน
คือสองวันสองคืนเลย
ผู้ประกาศข่าวก็ดีผู้สื่อข่าวก็ดี

แล้วก็ดูบรรยากาศประมวลภาพทั้งหมดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
เรียกว่าจนถึงส่งคนสุดท้ายเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพเลยทีเดียว
วันนี้ประมวลภาพเหตุการณ์สองวันสุดท้าย
ให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยบรรยากาศคืนสุดท้ายก่อนที่สำนักพระราชวังจะปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ

ประชาชนยังคงทยอยเดินทางไปเข้าแถวรอกราบถวายบังคมพระบรมศพตลอดเวลา
จนกระทั่งตอนแรกเขาบอกว่าจะตัดที่เที่ยงคืนใช่ไหมคะ

เที่ยงคืนผ่านไปเขาก็ยังไม่ตัดนะ

เจ้าหน้าที่ตัดแถวที่จุดคัดกรองบริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม เพื่อ ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพทั้งหมด
ส่วนคนสุดท้ายที่ผ่านจุดคัดกรองได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ชื่อว่านางกุลวดีนภากรค่ะ
เป็นอดีตพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน

เขาตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
โดยไม่คิดว่าจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า
กลัวอยู่แค่อย่างเดียวว่าจะไม่ได้เข้า
โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และได้น้อมนำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้า
มาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างสม่ำเสมอค่ะ ก็จะมานั่งอยู่ที่บริเวณ สักครู่นี้ก็เห็นว่าจะปิด พี่ก็เลยเดินวนมาว่าเอ๊ะเราจะได้กราบอีกสักรอบหนึ่งไหม ก็ต่อท้ายพอดีได้เป็นคนสุดท้ายพอดีค่ะคิดว่าโชคดีมากค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่ก็ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะต้องเป็นคน
สุดท้ายหรือว่าเป็นใครก็คืออยากจะมากราบท่านอยู่เรื่อยๆ เมื่อคืนนี้ก็วนมาตอนประมาณตีหนึ่งครึ่ง ค่ะ แล้วก็หางแถวยาวมากค่ะ ไปจนถึง ครับ อนุสาวรีย์ ไม่ใช่ค่ะ ยาวกว่านั้นค่ะ ไปจนถึงภูเขาทองค่ะ โดยจากเที่ยงคืนถึงเวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะคะ
ทันทีที่ประชาชนชุดสุดท้ายเข้าไปภายในรั้วพระบรมมหาราชวัง
เพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำเอาแผงเหล็กมากั้นด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี

ภายในพระบรมมหาราชวังค่ะ

และเจ้าหน้าที่ก็ปิดประตูพระบรมมหาราชวัง

ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้ว
รวมถึงกลุ่มอาสาสมัครแล้วก็จิตอาสา
ปฏิบัติภารกิจตลอดระยะเวลา

ได้เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ให้มารวมตัวกันที่หน้าประตูวิเศษชัยศรี
นั่งรอส่งประชาชนชุดสุดท้าย
เข้าไปในพระบรมมหาราชวังค่ะ
โดยกลุ่มจิตอาสาและประชาชนก็ตั้งแถวกันนะคะ

ก้มกราบพื้นที่หน้าประตูวิเศษชัยศรี

หลวงราชการที่เก้าเอาไว้แนบอก
จากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายเพื่อน้อมแสดงความอาลัย
จนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ
บริเวณนี้นะครับ ขอความร่วมมือนะครับ
ให้ช่างภาพผู้สื่อมวลชนด้านหลังนะครับได้เก็บภาพนะฮะตรงนี้นะครับตรงนะครับ มวลชนด้านหลังนะครับจะเก็บภาพนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะฮะ
บริบาล คน ข้าบน รักษา ปวง ประชาเป็นสุขสันต์ขอ บรรดา ความประสงค์ใด
ทรงสนิท ดัง หวังว่าละหาลือใจ
จะถวายใจ ชัยโย
ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย